นี้ทางด้านของลูกสาวคุณอิงลาเห็นล่าสุดบอกว่า
เมื่อสักสองชั่วโมงไปงานแต่งงานหลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะเธอเป็นยังไงบ้างเห็นเธอก็ยังโพสต์ว่า
มีคนมาให้กำลังใจเธอเยอะเลยนะคะเพียบไปหมดก็ออกมาขอบคุณทุกกำลังใจ
แล้วในเมื่อกี้นี้ที่มีคอมเมนต์ของชาวเน็ต
คำนี้มันต้องส่งต่อเนื่องไปถึงคุณชูวิทย์
เพราะก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์เนี่ยเคยออกมาประกาศแล้วก็โพสต์ว่า
คุณทักษิณจะเลื่อนกลับไทยแน่นอนแล้วตัวเองมั่นใจมาก
จนกระทั่งนำมาซึ่งคุณอุ้งอิ๊งเคยไปคอมเมนต์ว่าเพอร์เจอร์
ทีนี้คุณชุวิตก็โพสต์อีกนะคะ

หมอจะตรวจร่างกายถึงขนาดเลื่อนกลับเลยเหรอ
หาข้ออ้างที่ทำให้คนไทยเชื่อมากกว่านี้ได้ไหม
เดี๋ยวมีใครไปบอกว่าเพอร์เจอร์
ทุกอย่างเลื่อนทั้งสารรัฐธรรมนูล
เพื่อไทยประกาศข้ามคั่วโหวตนายกเลื่อนไปหมด
การเลื่อนกลับไทยของทักษิณจึงเชื่อมกันหมด

คงมีแต่จตุพรกับชูวิทย์สองคนเท่านั้นแหละ

คนที่เคยติดคุกจะรู้ว่าการก้าวเท้าเข้าคุก

การกลับหรือไม่กลับจึงอยู่ที่ใจ

ซื้อตัวขึ้นเครื่องมาเลยดีกว่านะคะ

พูดถึงกรณีของคุณทักษิณเลื่อนกลับไทยด้วยนะคะ
บอกว่าก็คาดการณ์กันมาตั้งแต่ต้น

ประกาศเลื่อนไปก่อนหน้านี้ก็มีความเป็นกิจจะลักษณะมากกว่าเดิม
แต่พอคุณชูวิทย์แถลงว่าจะมีการเลื่อนมาก่อนหน้า
แม่มันก็ดูมีความชัดเจนมากขึ้นก็เลยอยากจะฝากค่ะ
หมอวรงบอกฝากไปถึงคุณทักษิณว่า
คุณเป็นคนไทยคุณมีสิทธิ์คุณก็แฟร์มาเลย
บินกลับมาเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ไม่จำเป็นต้องรอให้มีรัฐบาลเพื่อไทยเกิดขึ้น

แต่หากจะรอให้พักเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
แล้วมาใช้อำนาจพิเศษแบบนี้อันตราย
เป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยค่ะ
ประกาศว่าจะเข้ากลับบ้าน ผมว่าเป็นเป็นสิบสิบรอบนะนับนับไม่ถ้วน แล้วก็ยิ่งแถลง ครั้งหลังสุดตอนที่
ลงกำหนดวันที่ สิบ สิงหาดูเป็นกิจลักษณะหน่อย แต่หลังจากที่มีคำแถลงของคุณชู
วิตมาเริ่มเป็นข้อสงสัย แล้วก็ก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้น แต่ผมก็เรียนผ่านไปยังคุณทักษิณฮะ

คุณก็แฟร์มาเลยคุณก็บินกลับมาเลยก็จบ
แล้วคุณก็มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

คุณจะรับคำชื่นชมจากคนไทย และสังคมจะไปต่อได้ หมอวรงค์บอกอีกนะคะว่าการตัดสินใจเนี่ยเลื่อนกลับไทยเนี่ยอาจจะมาจากเหตุผลที่มองว่าเพื่อไทยตั้งรัฐบาลยังไม่ได้ ตอนนี้สัญญา ครับ
ต่อต้านออกมาเยอะมาก สังคมต้องการนักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริต แต่พรรคเพื่อไทยก็ติดลบเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
แล้วก็ยังมีคดีจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์เป็นตราบาปเพื่อไทยจะต้องมาเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้ก่อน ขณะที่ทางด้านของสวค่ะอย่างคุณสมชายแสวงการ ก็เป็นสว ที่เขากำลังกล่าวขานว่าตัวตึงๆเลยนะคะ

เสียดายอุตส่าห์ล้างจุดๆรอไม่รู้อะไรอะ

คุณต้องรู้เพราะคุณเป็นคนตามการเมือง

เดี๋ยวสวสมชายเขาก็จะมีใบ้ออกมาเพิ่มเติมนั่นแหละฮะ